ไปต่อกันที่เหตุการณ์คนร้ายบุกเดี่ยวนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปจี้ชิงทรัพย์กลางกรุงครับ
ที่บริเวณซอยนราธิวาสราชนครินสิบสี่นะครับ
ทำทีไปซื้อเบียร์สองรังจากร้านขายของชำนะครับ

ลูกค้าคนนี้ซึ่งสุดท้ายก็กลายเป็นโจรครับไปฉกเงิน หกพัน บาทไป
เจ้าของร้านไหวตัวทันครับวิ่งตามไปตะคุบแต่ถูกคนร้าย
ลากร่างลงไปถลายกับพื้นจนล้มลงได้รับบาดเจ็บติดตามพร้อมกันครับ
นี่เป็นคลิปวงจรปิดเผยเหตุการณ์ขณะคนร้าย
วิ่งมาที่รถจักรยานยนต์ก่อนเตรียมหลบหนี
ขณะนั้นมีหญิงรายหนึ่งวิ่งตามมาที่รถของคนร้าย
และพยายามแย่งสิ่งของกลับคืน
แต่สุดท้ายสู้แรงไม่ไหวยอมปล่อยมือ
ได้โพสต์ภาพและคลิปวิดีโอวงจรปิดดังกล่าว

แม่ซึ่งเป็นเจ้าของร้านของชำ
โจรที่มาในคราบวินจักรยานยนต์
ทำทีมาขอซื้อเบียร์สองรัง
ขณะแม่หันหลังไปหยิบเบียร์ให้
คนร้ายสบโอกาสฉกเงินในลิ้นชักเก็บเงินจำนวน หกพัน บาทไป
เกิดการยื้อแย่งกันจนแม่บาดเจ็บ
พร้อมโพสต์ระบุรายละเอียดเสื้อวินและรถของคนร้าย
นางทองภูลปันปลูกอายุห้าสิบหกปีเจ้าของร้านที่เกิดเหตุ

เนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลที่ถูกพันผ้าก๊อส
นางทองภูลบอกว่าบาดแผลเป็นรอยถลอกตั้งแต่หัวจะหลดเท้า
โดยบาดแผลที่ได้รับนั้นแค่เรื่องเล็ก
แต่เงินที่ถูกขโมยไปเรื่องใหญ่กว่า
เพราะสถานการณ์แบบนี้ต้องใช้เวลาหลายวันในการขายของ
กว่าจะขายได้ถึง หกพัน บาท
พร้อมเล่าย้อนเหตุการณ์ว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสองกว่า

มีคนร้ายแต่งกายใส่เสื้อวินจักรยานยนต์เบอร์ ยี่สิบเก้า
จอดที่หน้าร้านและทำทีขอซื้อเบียร์สองรัง

คนร้ายลงมือฉกเงินไปทันที
ขณะที่คนร้ายกำลังสตาร์ทรถหลบหนี
เจ้าของร้านวิ่งตามไปจับแขน

คนร้ายเกี่ยวแขนและลากร่างไปไกลกว่าสิบเมตร

ทำไมเก๊ะเงินเปิด ป้าก็เลยไปเปิดเก๊ะดู ป้าก็เลยว่าเนี่ยเงินอยู่นี่หายเอาไปใช่ไหมบอกเปล่าไม่ได้เอาไป เงินลูกค้าเขาว่างี้ ป้าก็เลยเอาออกมาดู มันก็ไม่ยอมก็เถียงกันอยู่ข้างใน ป้าก็ดึงมันไว้ ไม่ให้มันออกมาป้าก็ดึงแขนมันไว้เลยไงดึงดึงไม่ให้มันมัน
ก็สู้แรงมันไม่ได้เพราะมันมอเตอร์ไซค์เนอะก็ลากป้าไปนู่น
นายไกรรัฐสุขจิรัฐวีอายุห้าสิบเก้าปี
วินจักรยานยนต์ปากซอยร้านของชำที่เห็นเหตุการณ์ระบุว่า
เห็นคนร้ายยื้อแย่งของกับนางทองคูณ

แต่คนร้ายรีบเร่งเครื่องรถหลบหนีไป

ไม่เคยมีเหตุการณ์วิ่งราวหรือชิงทรัพย์มาก่อน
เพราะคนในซอยส่วนมากเป็นกลุ่มคนผู้สูงอายุที่อยู่แต่ในบ้าน

เห็นแม่ค้าเขาเกาะรถลากไปนู่น
ใต้ กระบะคันหน้าแล้วล้ม
ผมก็ตะโกนเรียกเฮ้ยมัน มันไม่จอด
ผมก็เลยวิ่งมาฟ้ารถมอไซค์ตามล่ามัน

ด้านตำรวจสนยานาวาอยู่ระหว่างลงพื้นที่
แกะรอยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน